อุบัติเหตุเกิดขึ้นอีกแล้วฝนฟ้าตกหลายพื้นที่ครับที่จังหวัดกระบี่มีกระบะคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็ว
ฝนตกถนนลื่น และจังหวะเข้าโค้งเนี่ยนะฮะ เสียหลักไปชนกับมอเตอร์ไซค์ โอ้โหโอ้โห
ซึ่งแม่กับลูกเนี่ยขี่รถมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ดูวงจรปิดครับ
ชนเข้าไปอย่างจังเลยครับ รถกระบะพุ่งชนกับมอเตอร์ไซค์ของสองแม่ลูกนะครับอืม ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนเพชรเกษมครับในพื้นที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
ประมาณบ่ายสามโมงครึ่งเมื่อวานนี้ครับรถกระบะเนี่ยชนอย่างจัง
คนกระเด็นไปทิศทางหนึ่งเลยฮะกระบะก็ฟาดไปอีกทางหนึ่งนะครับ
กระบะไปกระแทกกับเสาไฟข้างทางด้วยเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บทั้งหมดห้าคน
สามคนเนี่ยฝั่งกระบะเป็นผู้ชายอาการสาหัสติดอยู่ในซากรถกระบะสีดำคันนี้แหละครับ
ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นสองแม่ลูกครับ
คุณแม่แล้วก็ลูกสาวอายุเพียงแค่สิบห้านอนหมดสติอยู่ครับ
เจ้าหน้าที่นั้นต้องเร่งช่วยเหลือฝั่งกระบะนั้นต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างเข้าไปช่วยชีวิตคนข้างใน
นำตัวส่งโรงพยาบาลส่วนสองแม่ลูกที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาและโดนกระบะชนนี้
ก็ต้องเร่งช่วยเหลือเช่นเดียวกันชาวบ้านบอกว่าเห็นรถกระบะคันดังกล่าวเนี่ยขับมาอย่างเร็วครับ
มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองกระบี่ถึงจุดเกิดเหตุมันเป็นช่วงโค้งพอดี
วกกับฝนตกและถนนลื่นครับกระบะเลยเสียหลักแหกโค้งไปชนกับมอเตอร์ไซค์สองแม่ลูก
เดี๋ยวตำรวจรอสอบปากคำคนเจ็บทั้งหมดอีกครั้งก่อนดำเนินคดีกับผู้ที่ทำผิดกฎหมายต่อไปฮะ